มาดูเรื่องของรถยนต์กันบ้างคุณผู้ชมครับ

แล้วก็มีการนำสื่อมวลชนนี่แหละครับไปทดลองสมรรถภาพการขับขี่

ความสะดวกสบายแล้วก็ความปลอดภัยของคนขับขี่ครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานชิ้นนี้ครับ เปลี่ยนสนามบินขนงพระในแรนโชชานวีรีสอร์ทเขาใหญ่ เป็นสนามทดสอบขับรถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ Chevrolet All New Trailblazer ในทุกระบบ
ทั้งสมรรถนะและเทคโนโลยีความปลอดภัยต่างๆ เริ่มต้นที่สถานีแรงบิดและพละกำลังของเครื่องยนต์ทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ต่อที่ทดสอบระบบพวงมาลัยและระบบไฟฟ้ารวมถึงระบบช่วงล่าง ด้วยการหักหลบสิ่งกีดขวางซิกแซกไปมาด้วยความเร็ว
พบว่าสามารถยึดเกาะถนนและทรงตัวได้ดีเยี่ยม
ขณะถอยหลังก็จะมีระบบเตือนความปลอดภัยเมื่อมีรถยนต์แล่นผ่านท้ายรถ
หน้าจอจะเตือนขึ้นทันที โดยระบบจะทำงานเมื่อเราใส่เกียร์ R หรือเกียร์ถอยหลัง
เมื่อเราเข้าใกล้รถยนต์ด้านหน้าในระยะที่เรากำหนดไว้ ระบบก็จะแจ้งเตือนตรงกระจก เพื่อให้เราชะลอความเร็ว
นอกจากนี้เมื่อเจอมุมอับระบบก็จะกระพริบเตือนเช่นเดียวกัน
แล้วพาไปทดสอบบนถนนจริงตั้งแต่กรุงเทพมหานครถึงเขาใหญ่ ผ่านเส้นทางที่คดเคี้ยว
เหมาะแก่การขับสำหรับกลุ่มครอบครัวที่ให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัย และฟังก์ชันต่างๆ ในรถยนต์คันเดียว
แล้วก็พละกำลังตัวนี้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันนะครับ
แล้วนะครับที่สำคัญนะครับเหมาะกับคนที่ใช้ในเมืองมากๆนะครับ เราเปลี่ยนมาใช้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแทน
All New Trailblazer ใหม่ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท ถึง หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท